ชาวปากเกร็ดนนทบุรีบอกว่า
ไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
ที่ฉันเห็นภาพแล้วเมื่อสักครู่ฉันก็รู้สึกเหมือนกันว่าดิฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะบนท้องฟ้านั้นมีอะไรนะคะ
เห็นหรือยังก๊อฟเคยเห็นไหมภาพแบบนี้
มันเหมือนในภาพยนตร์ มนุษย์อวกาศกำลังบุกโลก เหมือนนะ
แต่เห็นภาพนี้เขาบอกว่าคนในกรุงเทพก็เห็นใช่ไหม ใช่
ใช่ นี่ไงนี่ไงที่เบิร์ตถ่ายไว้บนท้องฟ้าทั้งกรุงเทพทั้งนนทบุรีใช่ไหม
ค่ะนะคะนี่แหละค่ะเป็นเมฆคล้ายกับซึนามิเลยนะ
เหนือท้องฟ้าที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะคนที่พบเห็นก็ต่างตะลึงตึงค่ะ
คือมันมันใหญ่มากอะใหญ่มากเขาเรียกว่ามวลมหาก้อนเมฆได้ไหมนะฮะ
หลายคนรีบคว้าโทรศัพท์มาถ่ายบันทึกไว้แล้วก็ส่งต่อให้กับคนรู้จัก
นำไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
เพราะเห็นว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกแล้วก็ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามมันเกิดจากอะไรนะคะ
ปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดจากความกดอากาศต่ำ
เกิดจากพายุฝนฟ้าขนองคือก้อนเมฆเนี่ยเวลาปกติเนี่ย
เอาเวลาปกติก่อนนะก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยก้อนเมฆมันก็จะควบแน่นนึกออกไหมฮะ
ละอองน้ำบนอากาศต่างเนี่ยมันจะควบควบควบถ้านึกไม่ออกเนี่ย
นึกถึงเราเอาน้ำเนี่ยเป็นสเปรย์สเปรย์ไอ้ที่ฉีดรีดผ้านะพี่เบิร์ต
ไปฉีดในฟองน้ำแล้วมันค่อยซับน้ำซับน้ำแล้วสุดท้ายมันก็หยดลงมา
กลายเป็นน้ำฝนนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเกิดจากความกดอากาศต่ำนะคะ
ทำให้อุณหภูมิด้านล่างคือมันร้อนกว่าด้านบน
มันก็เลยกลายเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็ในที่สุดแล้วค่ะ ก้อนเมฆดังกล่าวนี้ก็จางหายไปนะคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะหลังฝนตกฟ้าก็จะสว่างเสมอนะคะ
ไอ้ก้อนเมฆเนี่ยมันก็หายไปนะคะ
แต่ฝนตกถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะ

กรุงเทพและปริมณฑลนะคุณผู้ชมตื่นมาแล้ว

เออนะครับเช้านี้ก็อากาศน่านอนเหลือเกิน